เดี๋ยวนี้โลกโซเทียลคนรู้จักกันง่าย
มันก็อาจจะไม่รู้จักกันดีพอ
แล้วก็ไปนัดเจอกันเนี่ยนะคะมีสาวประเภทสองคนหนึ่ง

ก็นัดเจอกับหนุ่มก็รู้จักกันผ่านทางโลกโซเชียลนี่แหละ

นัดเจอกันไปมีเพศสัมพันธ์กัน
แต่ขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย
พลทหารใช้มีดฟันแล้วก็ชิงทรัพย์ไปเลย

นี่ค่ะคุณผู้ชมนายชัยยันปาวะเคอายุยี่สิบเก้าปี
ก็นำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปดูจุดเกิดเหตุ
ที่บริเวณกระท่อมกลางป่าไร่อ้อย
ห่างจากตัวอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นไปประมาณสี่กิโลเมตร
ยังมีคราบเลือดมีกระจุกเส้นผมตกอยู่เลยนะคะ
นายชายันเขาเป็นสาวประเภทสองค่ะ
มีอาชีพรับสักคิ้วถาวร
ทำงานในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น

แล้วก็แชร์ภาพที่ถูกทำร้ายจนเลือดอาบนะคะ
แล้วก็แชร์ภาพพลทหารไม่รู้สังกัดล่ะผ่านสื่อออนไลน์ เฟซบุ๊ก
ก็บอกว่าพลทหารคนนี้ชิงทรัพย์เธอ
เธอก็เลยเตือนทุกคนว่ามันเป็นภัยใกล้ตัวนะ
เธอก็ไปแจ้งความให้ตำรวจติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
นายชัยยันสาวประเภทสองคนนี้เล่าให้ฟังว่า
รู้จักกับพลทหารคนนี้ผ่านเครือข่ายออนไลน์
นัดเจอกันเมื่อคืนวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา

แต่ขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันอยู่
ฝ่ายชายเนี่ยก็ชายทั้งคู่นะขออภัย
ฝ่ายพลทหารเนี่ยใช้มีดทำร้าย
แล้วก็ชิงทรัพย์ลองไปฟังเสียงผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
จนถึงช่วงที่หนูเผลอเขาเลยกดหัวหนูลง
เขาเลยไปคว้ามีดอยู่ข้างรถ
โดยที่เขาเตรียมไว้แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาอาจจะคิดการใหญ่ตั้งแต่แรก
เหมือนการที่จะแบบฆ่าชิงทรัพย์
ถ้าคนไม่คิดจะทำการใหญ่ขนาดนี้ เขาคงไม่เตรียมมา
เขาก็เลยใช้มีด ฟัน

คือหนูพอหนูรับรู้ว่าเหมือนโดนทำร้าย
หนูก็เลยลุกมีการป้องกันตัว
ก็เลยสู้กันเขาก็เลยเอามีดฟันเข้ามาเรื่อย
แต่หนูก็ยังป้องกันตัวอยู่จนขณะสู้กันไปมา
จนเขาล้มลง ล้มลงปุ๊บเขาก็เลยดึงหัวหนู
ดึงผมหนูคือตอนนั้น ผมหนูมันยาว
เขาก็เลยดึงล้มลงเขาก็เลยถอยหลังแล้วมาตั้งตัวได้ทัน
เขาก็เลยแย่งโทรศัพท์ซึ่งอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอาง
ซึ่งเขาอาจจะเห็นตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าหนูมีโทรศัพท์
เขาก็เลยแย่งไปเขาก็เลยบอกว่า
กูขอเถอะ ขอได้ไหม
หนูก็เลยบอกว่าอย่าโทรศัพท์รับไปเลยเราต้องติดต่องาน
เราไม่มีอะไรติดต่อใครได้เลย เอาตังค์ไปได้ไหม

มันก็เลยบอกว่ารีบหนีไปเลยนะ
ก็คือ ช่วงที่บอกว่ารีบหนีไปเลยนะมันจะเอามีดมาวิ่งไล่แทงหนูอีก
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็สืบรู้นะว่าคนที่ลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์ในครั้งนี้เนี่ย
คือพลทหารบัญชาชามนตรีสังกัดค่ายศรีหราชเดโชชัย
ก็ได้มีการทำหนังสือไปถึงต้นสังกัดเพื่อนำตัวมาดำเนินคดีแล้วค่ะ